จะไหลไปถึงอำเภอบ้านสร้างปราจีนบุรีนะครับ

อาจจะมีนักเรียนจำนวนหนึ่งที่อาจจะเคยชิน
ทำกิจกรรมดีๆนะครับให้กับชาวนครนายกนะครับ
ผมในนามของ จังหวัดนครนายก
ผมคิดว่าเมื่อวันหนึ่งเรามีความช่วยเหลือกันเอื้ออาทรกันในทุกๆการเมืองต้องห่วงใยนะฮะว่าเป็น มลพิษนะครับอย่างที่อาจารย์ เมืองนครนายกครับได้กล่าวเปิดงานในวันนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
ฮะ เนี่ย เจาะรูไว้แล้ว ตรงนี้มันหลังโรงเรียน อันนี้หลังบ้านผอไงเนี่ยอันนี้โรงเก็บเครื่องบรรจุอันนี้บ้านผอ ตรงนี้ควร
วันละเจ็ดหมื่น แน่ตรงนี้ก็คือท่าของไอ้หลอนไวโอหลังครับ ต้องลอยคอกลับบ้านเรียนครึ่งวันใช่ เพราะ ไอ้หลอน

นะคะก็เพื่อช่วยให้แม่น้ำแห่งนี้ปลอดจากขยะพิษที่ทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะ
ที่มันจมน้ำตายใช่ไหม ตามไปด้วย
มาบอกเรืออะไรผมอะ ผมไม่ใช่เรือเก็บขยะ ดูดิ พี่โอก่อนลง แบตอะแบตดิ

มาปลูกข้าว สารพิษพวกนี้ก็ตกค้างของเราที่เราเป็นคนกินนะครับ กอง
โฟมฮะ อยู่อีกหมื่นปีก็ไม่ย่อยสลาย มันจะกลายเป็นเล็กๆ
แล้วกลายไปอยู่ในตัวปลาและกลายเป็นสารก่อมะเร็ง ขวดน้ำดื่มสาร

ครับทุกยี่ห้อ ที่เราเจอนะครับ